และข่าวที่น่ายินดีนะครับล่าสุดของวงการแบตมินตันไทยนะครับ
กับการลุ้นเชียร์รัชนกอินทนนท์ให้เข้าสู่รอบชิงของแบดออลอิงแลนด์ล่าสุดนั้นน้องเมย์นั้นสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงได้แล้วครับ ส่วนไฮไลท์ของการแข่งขันนะครับนอกเหนือจากแบดมินตันที่ผลสดแล้วอย่าลืมนะครับลุ้นชมลุ้นเชียร์กันวันพรุ่งนี้ครับวอลเลย์บอลหญิงนะครับในรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีชิงแชมป์เอเชียที่เมืองฉงชิ่งประเทศจีน
โดยการแข่งขันในรอบก่อนรอหรือว่ารอบแปดทีมสุดท้าย
ทีมไทยเสื้อสีขาวนะครับเล่นวันนี้ครับอาศัยการเสิร์ฟและบล็อก

ชนะไต้หวันไปง่ายได้เลยครับสามต่อศูนย์เซต

เข้าสู่รอบรองชนะเลิศพร้อมกับคว้าสิทธิ
แข่งขันวอเล็กบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปี
แชมป์โลกที่ประเทศอาเจนติน่า

โดยรอบรองนะครับไทยเจอกับญี่ปุ่นวันพรุ่งนี้ครับ

คุณผู้ชมสามารถติดตามฟอร์มของทีมนักตบสาวไทยได้นะครับ
เราจะมีเทปบันทึกการแข่งขันมาให้ชมกันนะครับระหว่างเกมไทยกับไต้หวันนี่แหละครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา ห้าทุ่มครึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งครับ
และวันพรุ่งนี้เกมการแข่งขันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับติดตามได้นะครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีหลังจากจบรายการเดินหน้าประเทศไทยครับ
และผลแบตมินตันซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์ออลอิงแลนด์โอเพ่นนะครับที่ประเทศอังกฤษในรอบรองชนะเลิศ
ประเภทหญิงเดี่ยวรัชนกอินทนนท์ครับมือวางอันดับห้าของรายการเอาชนะอากาเดะยามากุชิ
มือเจ็ดของรายการจากญี่ปุ่นไปสองเกมรวด ยี่สิบสอง ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก รอบชิงนะครับ
ชนกจะไปรอลุ้นว่าจะเจอกับไทยสู้หญิงมือหนึ่งของโลก
หรือว่าซอนจียอนจากเกาหลีใต้ต่อไปครับ